ญาติกันนี่แหละค่ะทำให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เมาแล้วก็โวยวายนะคะจนตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

ผู้หญิงคนนี้ค่ะโอ้โห โวยวายเลยอะ
ผมขอใช้ศัพท์วัยรุ่นนิดนึงได้ไหมยังไงคะ?
แบบนี้เขาเรียกเต็มคาราเบลเลยกำลังดังเลยศัพท์คำนี้ เหรอ

คือสาเหตุเขาเนี่ยคือเราฟังแล้วเราจับใจความไม่ได้นะ
แต่ถ้าดูที่ที่ม้านั่งหินอ่อนเนี่ยจะมีเหล้าอยู่ขวดหนึ่ง
ก็แสดงว่าได้ที่ เมาได้ที่ อ่า
แล้วโวยวายชี้ไปบ้านหลังหนึ่งท้ายซอยจับใจความประมาณว่าน้อยใจค่ะ
น้อยใจอยากระบายเพราะกลับบ้านทีไรถูกรังแกถูกญาติญาติต่อว่าเหยียดหยามแล้วทำร้ายร่างกายด้วย
ก็น้อยเนื้อต่ำใจนะคะเข้ากับญาติญาติในบ้านไม่ได้
อยากจะให้คนในบ้านเนี่ยออกมาเคลียร์กับเธอเห็นตำรวจไหมคะ
ตำรวจก็ไปนะคะฝ่ายปกครองก็ไปญาติญาติก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
พยายามช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้เย็นลงหน่อยเย็นลงหน่อย
เพราะอะไรเพราะเธอมีมีดด้วยค่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะทำร้ายตัวเองนะคะ
นี่เป็นภาพตอนเก้าโมงเช้านะคะที่ผ่านมานี่เองที่ร้านขายของชำในซอยหลังโรงพยาบาลแพร่
สายตรวจสภเมืองแพร่หกนายนะคะไปอยู่ตรงจุดนี้ ครับ
แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านนะนายอูเทนไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกมีผู้หญิงมาโวยวายจุดนี้แล้วพกมีดด้วยอะ
ผู้ใหญ่อุเทนบอกว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ที่หอพักนานก็กลับมาบ้านที
แล้วพอเมาก็จะโวยวายเพราะว่าไม่ถูกกับป้าและอาที่อยู่ที่บ้าน
แต่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เขาตกใจค่ะ
เพราะว่าบ้านของเธออยู่หลังโรงพยาบาลส่งเสียงแบบนี้ก็จะไปรบกวนคนไข้ได้
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาค่ะก็มากันหกนายนี่แหละค่ะ
เกลี้ยกล่อมกันอยู่ประมาณสามสิบนาที
ตำรวจไปจูงจักรยานที่เธอขี่จูงมาให้เธอ
จะได้กลับหอพักนะคะไปสงบสติอารมณ์ไม่ให้เมานี่
ทำทุกอย่างเลย ทำทุกอย่างเพื่อเธอจริงๆ ครับ
เพราะเมาแล้วก็มีอาวุธด้วยหลายคนก็ไม่สบายใจนะคะ